ตีกันในงานหมอลำหลังจากนั้นไล่ล่ากันมาถึงหน้าบ้านของคนเจ็บนะฮะ
คนเจ็บถูกฟันกลางหลังเย็บไปสามสิบแผลคุณผู้ชม
มีคลิปจากหน้าบ้านที่เกิดเหตุให้ได้ฟังเสียงกัน
เพราะว่ามีชาวบ้านเข้าไปห้ามพอแล้วพอแล้วหยุดได้แล้วหยุดได้

คือเวทีหมอลำก็อยู่ไม่ไกล
จากบ้านเหล่านี้ที่ติดกล้องวงจรปิด

ใช่ได้ยินเสียงจากเวทีหมอลำคือ
การแสดงเขาจบไปแล้วนะครับ
อยู่หน้าเวทีและหลังจากนั้นไล่ล่ากันมาถึงหน้าร้านขายของชำ
ส่วนรถกระบะคันที่เมื่อกี้โผล่หน้ามานิดหนึ่ง
นั่นแหละรถกระบะของวัยรุ่นกลุ่มเกิดเหตุ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
คนที่ถูกไล่ทำร้ายนะคุณคือใครรู้ไหมครับ
นายพิชิตครัวกลางอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คุณผู้ชมฮะถูกไล่ทำร้ายถูกไล่ฟันที่ไหล่ขวาเป็นแผลชะกันคุณ
เย็บเนี่ยเขาบอกประมาณสามสิบสี่สิบเข็ม
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความแต่คดีไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยนำเรื่องนี้มาเปิดเผยต่อสื่อมวลชน

แม่ของเขาในคืนเกิดเหตุแม่ออกไปตะโกนเรียกชื่อลูก
เพราะว่าลูกโดนทำร้ายอยู่นะครับ
แม่ก็บอกขอให้ตำรวจช่วยติดตามดำเนินคดีให้หน่อยนะครับ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ตัวของนายพิชิตคนเจ็บยืนยันไม่เคยมีเรื่อง
มันน่าจะเกิดจากการเข้าใจผิดกัน
นายพิชิตกับแม่ยืนยันว่าต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ
จะไม่ไก่เกลี่ยแม้ว่าจะนำเงินมาเยียวยา
เพราะหลังเกิดเรื่องผู้ก่อเหตุสองคน

ยังใช้ชีวิตตามปกติไม่มาเจรจาพูดคุยเลยนะครับ
แม่ของคนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าถ้าคืนวันเกิดเหตุนะ
เธอไม่เปิดประตูออกมาและเห็นลูกชายกำลังถูกรุมอยู่เนี่ย
แล้วเธอก็ตะโกนเรียกชื่อลูกเรียกชื่อลูกนะฮะ

หรือชาวบ้านไม่มาตะโกนห้ามเนี่ย
ลูกของเธอคงถูกฟันตายไปแล้วนะฮะ
พอพอมันฟันเสร็จลูกชายก็วิ่งออกมาได้
ก็มาถึงบ้านหลังนี้มันก็ตามมาอีกไหมจ๊ะ
ตามมาสี่ห้าคนมาถึงบ้านหลังเนี่ย
แม่ก็เปิดประตูออกมาพอดีก็มาเรียก
ก็เห็นลูกแม่ลูกก็เรียกชื่อแม่

ถ้าแม่ออกมาว่าท่านลูกแม่ก็อาจจะเสียชีวิตได้

ขนาดเขาฟันได้จากตรงนู้นแล้วเขายังตามมาอีกอะ
อยากให้คดีให้ถึงที่สุดนะจ๊ะ

จะไม่ยอมไก่เกลี่ยเพราะว่าพอเขาฟันแล้ว
เขายังตามมาอีกนะจ๊ะแทนที่เขาจะหยุด
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกับเขานะจ๊ะ

ถ้าแม่ไม่ออกมาตะโกนนะก็คงไม่หยุดนะฮะ
ขออภัยไว้ก่อนเมื่อกี้พูดผิดนะ
บอกว่า สามสิบ แผลใช่ไหมไม่ใช่ สามสิบ แผลฮะ
พูดผิดโดยไม่รู้ตัว สามสิบเข็มนะแผลใหญ่นะจนโดนเย็บไปสามสิบเข็ม สามสิบเข็ม
แต่ทีนี้พอสอบถามไปมาแล้วว่ามีเรื่องอะไรกันนะฮะ
นายพิชิตคนที่ถูกฟันก็เปิดเผยแบบนี้
ตอนที่ดูหมอลำอยู่เนี่ยผมก็ดูอยู่กับเพื่อน
เพื่อนอีกคนถูกหาเรื่องผมก็ต่อยอีกฝั่งไปหมัดนึง
และหลังจากนั้นผมก็วิ่งหนีมานะครับ
อีกฝั่งเนี่ยทั้งขับรถกระบะไล่ตามทั้งวิ่งไล่ตามและมีอาวุธมีด
จนตามตัวผมทันก็ฟันใส่ผมข้างหลังแบบนี้
จนต้องเย็บถึงสามสิบเข็มนะครับเขาก็บอกแบบนี้นะ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกถนอมศักดิ์โสภาภูมิกับการสพบ้านแฮด
สั่งการให้พนักงานสอบสวนเร่งสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บ

มีการสอบสวนแล้วหลายปากและออกหมายเรียก
ผู้ต้องสงสัยที่ถูกกล่าวหาทั้งสองคนมาแล้วนะครับ
หากไม่มาพบตำรวจตามหมายเรียก

ก็ยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็ต้องไกล่เกลี่ยนะเพราะว่าเป็นคนอยู่ในหมู่เดียวกันนะฮะ
อยู่ในพื้นที่ชุมชนเดียวกันนะครับ